พาไปดูสวนการเกษตรที่จังหวัดนครราชศรีมา
สวนแห่งนี้เป็นพันไม้ที่ไม่ธรรมดา

ลงพื้นที่ไปดูกันค่ะ

เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามีอะไรยังไงบ้าง
มาที่สวนนี้นะคะชื่อว่าสวนบุญบันดาล
อยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ราชที่แห่งนี้มีคุณบุญลือสุกเกษมเป็นเจ้าของสวน
ที่นี่เป็นสวนพันไม้แปลกที่ขึ้นชื่อของกลางดงเลยนะ
เนี่ยที่เห็นอยู่นี่คืออะไร มามามามา เหมือนมะไฟ
อ่าถูกแต่ว่าเป็นมะไฟทองสยาม
และนี่เมื่อกี้ฝรั่งแดงสสิทรและชมพู่เป็นชมพู่เพชรบุญบันดาล
ซึ่งเป็นผลไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย

แล้วก็ยังมีเซียนท้อนะน้ำหนักลูกละกิโล
ลูกใหญ่มากนะคะคุณ แล้ว ทำเล่น

คัดสรรพันไม้มาแบบเป็นอย่างดีเลยรสชาติก็ดีด้วยนะคะ
เพราะว่าราคามันขายได้เนื่องจากว่ามันแปลกแล้วมันมีน้อย
แล้วก็ยังมีมะละกอมะละกอพันกลางดงอะ

อันนี้คือจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่ถูกต้องนะคะแล้วก็ส้มโอแดงเวียดนาม
กล้วยร้อยปลีกล้วยหักมุกอันดามัน
แก้วมังกรสีเหลือง
และพันไม้แปลกอีกเยอะแยะมากมาย
คือที่พูดมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น โอ้โห
แปลกมากคือแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยคุณว่าไหม
ผมจะบอกให้คนที่รักการปลูกต้นไม้

คุณได้เจอกับพันไม้ที่หาดูได้ยาก
และเมื่อไปดูคุณจะได้ซื้อพันไม้กลับไปปลูกเองที่บ้าน

ทางนายกเทศมนตรีตำบลศรีมามงคลบอกว่า
สวนบุญบันดาลเป็นแหล่งผลิตต้นพันธุ์ผลไม้นานาชนิด
ที่ควรส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเพาะปลูกทำการค้าทั้งภายในและส่งออกต่างประเทศนะ

วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลศรีมามงคล
เขาก็อนุญาตแบบว่าขอให้คุณบุญลือเจ้าของสวนเนี่ย

เปิดศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรไปเลย
ถ้าเกิดใครสนใจจะไปเยี่ยมชมสวน
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ที่เพจเฟซบุ๊คสวนบุญบันดาลที่เราขึ้น ไว้ให้ เขา
รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ
เป็นศูนย์เรียนรู้ตอนนี้โอ้คุณดูดิ

มันเป็นผลไม้แปลกที่ บางคนอะก็ฝรั่งไงชมพู่ไง
แต่มันเป็นพันธุ์ที่มันมาจากต่างประเทศไง

ดิฉันก็ไปด้วยกันเลยทีเดียว